เขาไปประชุมกันมาใช่ไหมพี่?

แต่ว่าที่ให้ดูภาพนี้ก็คือเรื่อง
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีถ่ายภาพหมู่

และบรรดาผู้นำอาเซียนภายหลังเสร็จ

โดยเสนอให้ไทยเป็นผู้ดูแลสินค้าด้านเกษตร

เพราะฉะนั้นครัวไทยจะเป็น

หนักสิน้ำแห้งแล้วอะยังไม่ไปเมษากันเลยทีเดียว

ตอนนี้ยังไม่แรงนะนี่ยังไม่แรง

แต่เดี๋ยวเราดูสักอีกเราดูแม่น้ำโขง

เพราะว่ามันจะมีฝนตกมาปล่อยในช่วงที่ผ่านมา

แต่เดี๋ยวคุณดูนะหลายจังหวัดตอนนี้พิศนุโลกก็บอกว่า

มันเร็วไปเนอะมันเพิ่งจะกุมภายังไม่ทันเมษาเลย

ประหยัดกันไหมคะตอนนี้ไม่อาบน้ำได้ก็ไม่ต้องอาบน้ำ

นี่ตรงนี้ค่ะก็คือที่
ที่เรื่องศัลยกรรมค่ะศัลยกรรมนี่ที่บอกว่า
ของคุณสุรชัยสมบัติเจริญใช่ไหม ใช่คือภาพนี้
สบสไปตรวจรอพอ

สบสไปตรวจรอพอศัลยกรรมคุณสรชคุณสุรชัย
กลายเป็นฟ้องร้องกันแล้วค่ะคุณจากกรณีที่พี่สุรชัยสมบัติเจริญนั้น
นี่เขาชื่อเขาจริงเหรอ เซปิง พาแล เซปิง พาแล
โอเคศัลยกรรมใบหน้ากระชากความแก่ให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ลงนั้นนะฮะ

เป็นเหตุให้สมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งประเทศไทย
สบท แจ้ง ความดำเนินคดีกับนสเซปิงชัยสารอ่าส บนั่นแหละ
ในโครงการประธานโครงการนี้ในข้อหาโฆษณาเกินจริงนั้นนะฮะ
ก็ต้องมีผู้ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขชื่อย่อว่าสอทอ
ส่วนกรมสนับสนุนชื่อย่อว่าสบส.
ขอถามแทรกถามโง่ด้วย
ท่านั้น เขาใช้คำว่าโฆษณาเกินจริงไง ยาว
ถึงสามหน้ากระดาษฟังต่อนะคะ สามหน้า
มาแถลงข่าวเขามาแถลงข่าวคือว่า
คนที่ลุมฟ้องนางสาวเซปิงอยู่นะคะ
ก็มีสมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งประเทศไทย
และสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวย
ฟ้องค่ะฟ้องดำเนินคดีเกี่ยวกับการเผยแพร่ข่าวและข่าวศัลยกรรม

สบสใช้ชื่อย่อนะคะขออนุญาตใช้ชื่อย่อนะคะ

เมื่อวานคุณหนุ่มเขาหมอหนุ่มอธิบาย

รายการอ่านข่าวเดียว พอถึงข่าวตัวเอง

เพราะเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เขารู้

คน ไม่ใช่สาระ
คือก่อนรายการช่องอื่นนั่งเก๊ก

ใช่เขาต้องวาง ต้องเป็นสาระ

กว่า Face Off อีก เปลี่ยนชี ก็แต่งคำไง
แต่คุณไปดูตามคลินิกศัยกรรมสิ
หน้าคุณจะเหมือนดาราคนนี้คนนั้นคนนั้นอย่างนั้นเลยนะ
อันนั้นก็เกินก็ทั้งนั้นถ้าหากเขาจะเอาผิด

ออกมาพูดกับกับคุณสุชานัทเพราะว่าไม่ใช่แพทย์แต่ไม่ใช่ว่าจะพ้นผิดนะคะถึงไม่ใช่แพทย์ก็จะ

เนี่ยไปตรวจแล้วที่โรงพยาบาลตกแต่งกมลปรากฏว่าถูกต้องทุกอย่าง ค่ะโรงพยาบาล หมอกมลเหรอ พี่ไปบอกว่าไปที่นั่นเหมือนกันเหรอ หมอกมลคนทำเยอะนะ ค่ะบอกว่าที่นั่นไม่มีไม่มี มาตรฐานดี โรงพยาบาลนี้ หมอกมลเขาบอกว่า
ระวังนะครับตอนนี้เข้าไปตัวล่ะครับ
เนี่ยจะต้องต่อคิวทำจมูกที่นานมากฉันเคยส่งลูกชายไปทำ
จมูกสามคนสี่คน ที่นั่นแล้วก็กลับมาปุ๊บ ก็ดังเลยอะ ไม่บอก ที่นั่น อะ ชื่ออะไรมั่ง อ๋อ ไม่ไม่ไม่แล้วคุณหมอที่ที่ ทำให้คุณสุรชัยใช่คุณหมอกมลหรือเปล่า หรือเปล่าไงเรา ไม่รู้ ฮะ ใช่หมอกมลถ้า เป็นหมอ พี่ถ้า เป็นหมอกมลหมอกมลเป็นคนเก่งมากไม่รู้คุณหมอกมลเป็นเจ้าของคุณหมอกมลเป็น เจ้าของ
นะ นี่นี่แต่ว่าทั้งหมดเราเนี่ยนะมีคลินิกศัลยกรรมความงามเนี่ยพันสี่ร้อยห้าสิบแปดแห่งทั้งหมดต้อง
ฏิบัติตามพรบนี้ระวังนะครับ ตอนนี้เข้าไปตรวจแล้วครับ นั่นไง แล้วแล้วเอ่อนสเซปิงของพี่อะอยู่ไหมตอนเนี้ย พยายามติดต่อไปนะฮะ ทางผู้สื่อข่าวติดต่อไปนางสาวเซปิงกำลังประชุมหารือกับคณะทำงานและฝ่ายกฎหมาย นาง
เพื่อทำข้อมูลชี้แจงเจ้าหน้าที่กรมสนับสนุนและการบริการสุขภาพนี้แหละค่ะ
ตอนนี้ยังไม่สะดวกนะจะแถลงข่าววันที่ยี่สิบสองกุมภา

เนี่ยตรงเนี้ย ตรงสุทธิสารตรงอะไรแถวบ้านเก่าพี่อะตรงนี้

เออ สุที่อินธรรมระ อะไรอย่างแถวเนี้ย

แล้วค่อยมาจับก็เข้ามาคลินิกตัวเอง

หมอสมศักดิ์เนี่ยดาราแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปทำจมูกที่เขา

หมอจุ๊บแต่หมอกมลเนี่ยคือดารา
เขาบอกทำของผู้ชายจะสวย

หมอกมลเนี่ยผู้ชายหรือกระเทยแปลงเพศ

อยากทำจมูกสักสามรูหมอไหนรับมา

หมอไทยหมอไทยหมอไทยจริงก็เก่ง
เก่ง แต่มันยังไม่ได้ soft เท่า ใช่ไหม

นี่ไงมีหมอน ยังดูไม่ออกเพราะว่านางอะ ยังบวมอยู่ นางทำมายังไม่ถึงสิบวันเลยมั้ง
ร้อนร้อนร้อนร้อนวิชารีบ ไหม ร้อนร้อน ไม่ใช่ร้อน งก